ขยับต่อแต่อยู่ที่เรื่องสถานการณ์โควิด

พี่แด๊กติดแล้วเหรอพี่แด๊กโดนแล้วเป็นรายล่าสุดเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจพบว่าติดโควิดเนี่ยตั้งแต่ช่วงห้ามกราคม
คือไปตรวจวันที่สี่ผลออกมาวันที่ห้าพอรู้วันที่ห้าติดโควิด
งงเหมือนกันไม่รู้ไปติดที่ไหนแต่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ช่วงสามสิบเอ็ดเนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตที่บางใหญ่นนทบุรี
จากนั้นวันที่สอง สามไปฉลองปีใหม่ที่เขาใหญ่

ว่าตกลงแล้วติดโควิดจากจุดไหนก็แน่
พี่แด๊กก็กลายเป็นนักร้องคนล่าสุดที่ติดโควิดครับ
ขยับต่อไปอีกส่วนหนึ่ง
เป็นดาราดังสังกัดนาดาว
เพราะว่าเขายังทำงานอยู่ในนาดาวบางกอก
ตอนนี้ก็รักษาอาการตามสถานการณ์แล้วนะครับ

เมื่อวานนี้มีเรื่องราวร้อนแรงใหญ่โต

ผลปรากฏว่ามันเป็นสองขีด

มันเป็นบัวเอ้าเท่ากับว่าน้ำปลาปลาที่เรากินเราใช้กัน

จริงแล้วข้อมูลนี้มันคลาดเคลื่อน
มันจะมาเป็นชุดมาเป็นชุดคือหนึ่งแห่จึ๊ก
ไป ผสมไปแล้วผลจะตรวจออกมา
คาดเคลื่อนนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นพอเอาน้ำ
กี่ยวกับโควิดแต่ประการใดแต่เกี่ยวที่คนในโซเชียลมีเดียเนี่ยเอาไปใช้ผิดประเภทมากกว่านะฮะร้องเพลงไงนะไอโดดีดงอะ มาเป็นเพลงเลย หมอแหลบ แพนด้า แหมน่า รักจริง ลงทงลงธง ไว้ อืม ค่ะ นะ
คือหมอแหลปแพนด้าเนี่ยเป็นนักเทคนิคการแพทย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของสสารสารละลายอะไรแบบเนี้ย